จากไปดูจราเข้ไปหาจับจราเข้
มีอีกแล้วมีเรื่องเดือดร้อนพี่กู้ภัยให้ช่วยจับอีกแล้วคุณผู้ชม
จะจับตัวอะไรนั้นโอ้ยเชื่อว่าคุณผู้ชมฟังทุกวี่ทุกวันเลย

โอ้ยมาแล้ว น่ากลัวจัง
โอ้โหนี่ไงคะคุณคะพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับงูจงอางตัวนี้ล่ะค่ะ

มันบุกเข้าไปในบ้านของชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงที่แล้วค่ะคุณ

ไปถึงแล้วเนี่ยนะเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้อุปกรณ์ที่เตรียมมาเนี่ยนะคะ
สอดส่องแงะแคะหาเจ้างูจงอางตัวร้ายยาวกว่าสี่เมตรที่ซุกซ่อนอยู่ภายในบ้าน

ถูกต้องแต่มีผู้ช่วยเจ้าหน้าที่นะคะนั่นก็คือเจ้าแมวค่ะ
แมวนี่แหละเป็นคนสำคัญเลยเป็นบุคคลสำคัญจะว่ายังไงก็ได้
เป็นแมวเป็นตัวสำคัญเลยนะคะที่ เป็นผู้ที่ร้องขู่ร้องบอกว่ามีแมวเนี่ยแอบซ่อนมีงูอยู่ซ่อนอยู่ในนี้
เอาล่ะคุณชิสา แมวมันร้องยังไงตอนที่มันขู่ไอ้งู อะไรนะ ทำไม อ้าว ดูน่ารักดูน่ารัก ถ้าเป็นแมวตัวผู้ล่ะ
เจองูอะ ใช่ค่ะแล้วแมวตัวนี้มันก็ทำหน้าที่ที่ดีมากเลยนะคะ
เจ้าของบ้านคือพี่เอกชัยแสงแก้วเขาก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
ในนาทีที่เจอกับเจ้าอสรพิษตัวใหญ่นี้
ขณะที่พี่เขานั่งกินข้าวอยู่หลังบ้านเห็นแมวเนี่ยมันวิ่งตื่นมาแบบท่าทางตกออกตกใจ
เหมือนกับแมววิ่งหนี
มาพร้อมทั้งร้องโหยหวนมาเลยอย่างนั้น
เจ้าของบ้านเลยแบบรู้สึกเลยว่าต้องมีสิ่งอะไรผิดปกติแน่นอน

นี่น้องแลบลิ้นปลิ้นตาใหญ่เลย
มันก็ไม่ได้ตั้งใจมันโดนบีบหัวไงนะ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่นานเนี่ยนะคะแต่เขาก็จับด้วยความชำนาญ
ก็สามารถจับออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสาเหตุที่มันเข้ามาในบ้านคน
ก็เป็นเพราะว่าหนีร้อนมาเพิ่งเย็นนั่นแหละ เออ เอาอีกแล้ว
หรืออีกข้อสันนิษฐานหนึ่งก็คือว่าเป็นช่วงที่งูกำลังจะผสมพันธุ์นะคะ
มันก็มักจะออกจากป่ามาตามบ้านเรือนประชาชน
ที่อยู่ใกล้กับป่าละเมาะ
หรือว่าบ้านเรือนที่ติดแม่น้ำลำทานมันชุ่มฉ่ำมันเย็นนะครับ
มันไปหาที่ที่จะหลบซ่อนตัว
ก็นี่แหละคุณผู้ชมมักจะเกิดขึ้นในช่วงแบบนี้
เล่าให้ฟังทุกวีทุกวันแบบนี้
เอาเป็นว่ารอดปลอดภัยไม่มีใครได้รับอันตราย

ถ้าเจองูแบบนี้ก็เรียกเจ้าหน้าที่นะคะ

โดยเฉพาะงูจงอางนี่ออกมาเยอะมาก

ข่าวเนี่ยมีงูออกมาในบ้านเรือนของคนตัวใหญ่

เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูที่มันจะออกมาผสมพันธุ์
แล้วก็บางทีเขาบอกว่าคือ
งูมันหนีร้อนมาพึ่งเย็น
ในป่าเนี่ยมีไฟป่าบ้างมีอะไรต่างบ้าง
มันก็เลยหนีมาพึ่งที่เย็นนะคะ

จะให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยอย่างหนึ่งค่ะ
จับแมงวันแถวนี้ออกไปหน่อยได้ไหมคะ

ใครเอาแมงวันเข้ามาในนี้

แรป กิน